เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูโฉมหน้าของคนดวงดีดวงเฮงที่เขาถูกรางวัล
คนที่เขาถูกรางวัลเราก็ต้องร่วมยินดีด้วยนะคะจะมีใครเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ของเมืองไทยบ้าง
ไปดูกันค่ะ นี่ค่ะท่านแรกเลยนะคะไปหาเศรษฐีคนใหม่คนแรกที่อำเภอบัวเช
จังหวัดสุรินทร์ล่าสุดเมื่อวานนี้ทางสถานีภูทร
ก็คือ เลข สาม ห้า หก ห้า หก สี่ ฟังอีกครั้งนะคะ
จำนวนสองใบด้วยกัน
ล้านบาทค่ะนี่แหละค่ะเศรษฐีหน้าใหม่ของประเทศไทยของเรานะคะ
คุณวันนาเนี่ยปัจจุบันนะคะอาชีพก็คือทำนาเป็นหลักเลยนะคะ
ซึ่งคุณวันนาเขาก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าก็ซื้อสลากมาจากแม่ค้าที่เดินขาย
หน้าโรงพยาบาลบัวเชษนี่แหละค่ะซื้อมาหลายวันก่อนแล้วด้วยนะคะ
ตอนที่พาหลานที่ไม่สบายไปหาหมอที่โรงพยาบาล
โดยเงินที่ได้เนี่ยก็จะนำไปใช้หนี้บางส่วนนะคะแล้วก็แบ่งให้ลูกให้หลานบ้าง
และที่เหลือก็จะเก็บไว้ใช้เองกับสามี นั่นเองนะคะครับ
ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะคุณวันนานะคะ
เป็นเศรษฐินีหน้าใหม่ไปแล้ว๑๒ล้านนะคะ
เฮกันได้ แต่ไม่ใช่แค่สุรินทร์คุณ ค่ะ
ผู้ชมที่นครนายกเขาก็มีคนส่งเสียงเฮ

หนึ่งไปดูชมหน้าผู้โชคดีกันหน่อยค่ะคุณผู้

หน้าใหม่ถูกรางวัลที่หนึ่งมากถึงสามสิบล้านบาทเลยนะคะ สามสิบล้าน
โอ้โห ชีวิตเปลี่ยนทันทีผู้โชคดีนั่นก็คือคุณสุประภา สีน้ำเงินค่ะ มีฝันมีอะไรไหมครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งประจำงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
เลขเดียวกับที่คุณใบตองพูดไปเลย สา มห้าหกห้าหกสี่นี่แหละค่ะ โอ้โ ฮ ครับ
คุณสุปภาก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเธอทำงานดูแลปั๊มน้ำมัน
อยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกของคุณพ่อแล้วก็เป็นลูกจ้างโรงกลึงอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละค่ะ
ก่อนวันที่จะลอตเตอรี่ออกนะเธอฝันค่ะบอกว่ามีคนบอกให้ซื้อลอตเตอรี่ห้าหกสี่
ห้าหกสี่ บอกอย่างนี้เลย ชัดเลย บอกสามตัวเลย อืม
ก็เลยสั่งให้พ่อค้าเร่ที่ขี่รถจักรยานเนี่ยมาขายให้หาเลขนี้ให้หน่อย ครับ
หามาได้ปุ๊บเก็บไว้อย่างดีพอลอตเตอรี่ออกดูไทยรัฐเมื่อวานนี้
ดูคุณใบตองนั่นแหละค่ะปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านบาท
จำนวนห้าใบค่ะ โอ้โหชีวิตเปลี่ยนแบบนี้เธอบอกว่า โอ้โห
จะเก็บเงินจำนวนนี้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูก
ไปปรับปรุงปั๊มน้ำมันให้ใหญ่ขึ้นให้สะดวกขึ้นด้วยนะคะ
ปั๊มนี้ใช่ไหม ใช่แล้วแล้วก็เรียกได้ว่าชีวิตเปลี่ยนแน่นอน
หลังจากนี้อาจจะมีญาติพี่น้องมาตามหาอีกมากมายยังไงก็มาแสดงความยินดี
แสดงความยินดีด้วยเราก็แสดงความยินดีด้วยเช่นเดียวกันนะสามสิบล้านนะ
ถ้าคุณถูกคุณจะทำหน้ายังไงอะ ทำหน้าไม่ถูกเลยอะสามสิบล้าน นั่นน่ะสิ
เอาเป็นว่าต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้งสองท่านที่เรานำเสนอกันไปด้วย
คนดวงดีดวงเฮงนะอันนี้โอ้โหว่าไม่ได้นะคุณนะ
คนจะรวยช่วยไม่ได้จริง เพราะฉะนั้นเรามีเพลงให้จัดกันไปเลย
ลองไปฟังดูฮะ สองสี่ลุงดีแจ้งมา
ศูนย์เลขนี้ยิ่งสวย ต้องรวยเขาว่ามาแรง
เทเล่นไปไม่อั้น บนล่างว่างถูกสักแห่ง
ความฝันรถใหม่ป้ายแดง แพงๆได้นั่งแน่เชียว เออ